คนคุ้นเคยเราเนี่ยแหละค่ะขอตรงไปเลย
จะมีสามหรือเปล่าครับ แต่ว่าชอบเลขเบิ้ลครับ เบิ้ลงวดที่แล้วก็เบิ้ลงวดนี้อาจจะเบิ้ลก็ได้ น่าจะเป็นเลขคู่นะฮะ เลขเบิ้ลเออนะ เอาละค่ะ มีทั้งเลขสามเลขเบิ้ลเลขคู่นะคะ
น้องแบงค์คะสรุปว่าเลขอะไรดีนะคะ
บอกเลยนะคะสามก็บอกว่าทิ้งไม่ได้สักพักบอกว่าเลขเบิ้ลต่อด้วยเลขคู่
ฟังไปฟังมาโอ้พี่แจ๊กรีนชักงงค่ะมันดูหลายเลขอยู่เหมือนกันนะคะน้องแบงค์
เอาเป็นว่าเก็บสถิติไว้ไหนน้องแบงค์คนหล่อก็บอกเราแล้วนะคะ
ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องแบงค์เขาเป็นสายบุญ
ทำบุญตลอดเนี่ยค่ะคือได้มาลัยน้ำใจจากแม่มาเท่าไหร่
ก็เอาไปทำบุญเยอะมากจริงค่ะ งานแสดงลิเกก็เลยไม่ขาดค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่แจ๊กกะรีนไปเจอน้องแบงค์เนี่ยก็เป็นลูกหล่อรับงานรีวิว
คือเมื่อวานนี้พี่แจ๊กรีนก็มีนัดสัมภาษณ์ศิลปินดาราอีกท่านหนึ่งแหละ
เปิดว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมเดินหล่อมาเลยอันนี้น้องแบงค์นี่
น้องแบงค์ก็ทักทายมานะคะแล้วก็ทักทายกลับค่ะแล้วก็ถามเลข
น้องเบ้นก็บอกด้วยนะคะ หรือว่าหน้าพี่แจ๊กรีนเป็นแบบว่าไทยรัฐสามสองหรือเปล่า ใจดี
ก็เลยแบบให้เลขสามมานะคะเอาเป็นว่าทุกคนรีบจดกันไว้เลยค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะกับคู่พี่น้องคู่นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคู่พี่น้องมักม่วนค่ะ
คุณก้องห้วยไร่และคุณเบิ้ลปทุมราชค่ะนี่ความน่ารักของคู่นี้นะคะ
คือคุณเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยสีเอาซอยจุนะคะ ไปฝากพี่ชายไปฝากอ้ายน้ำแน่
ก็นั่งรถไปแบบนี้แหละค่ะแต่บันเทิงไทยรัฐเราสะดุดที่ป้ายแดงคันนั้น
นี่คือต้องบอกเลยนะคะว่าเราไม่หลุดโฟกัสป้ายแดงรถคันใหม่ของคุณก้อง

เลขสวยนะคะคุณผู้ชมค่ะโฟกัสป้ายแดงเสร็จแล้วนะคะย้ายไปโฟกัส
ความน่ารักของคู่พี่น้องคู่นี้ค่ะแทบจะเป็น signature ไปแล้วจ้า
ต้องมีช็อตจุ๊บปากค่ะเจอกันพอกันเอาอันหนึ่ง
จุ๊บปากปุ้ยเป็นตะเกียวใส่เนอะ
บอกลากันนะคะจุ๊บเสร็จนะคะกล้องคือเช็ดตักอย่างไวเลย

ก็บอกมาเลขชัดนะคะแล้วก็เป็นรถคันใหม่ด้วยเพิ่งถอยมา
ที่สำคัญทะเบียนรถคันนี้ให้โชคมาแล้วงวดที่แล้ว
วันนี้อาจจะซ้ำอีกก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ
แต่ใดคือดิฉันสะดุดหน้าตาคุณพี่เบาะหลังมาก

จะอ้วกจริงเมื่อกี้ เขาเป็นผู้กำกับหนังดังนะหนังเรื่องสัปเหร่อตอนนี้สองร้อยล้านแล้ว โอ้โห